ถ้ากูเห็นพวกมึงร้านนี้ครั้งหนึ่งมึงตาย
มึงยังไม่รู้จักกูว่ากูเป็นใคร
มาดิ
ไม่เกี่ยวมึงออกมา
ไม่งั้นมึงตาย
ไม่งั้นพวกมึงมาเที่ยวร้านนี้ไม่
ได้ ไม่มาแล้วครับ เฮ้ยจะให้
กูเดินเข้าไปแล้วมึงจะออกมากูไม่อยากเล่นกับผู้หญิง

กูเรียกมึงมามึงก็ไม่มา

ไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใคร

ทุกคนก็อยากรู้เขาเป็นใคร
แล้วก็ไม่รู้ว่าใหญ่มาจากไหน
โวยวายข่มขู่คนอื่นเข้าไปทั่วนะคะที่ร้านแห่งนี้ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมีผู้เสียหายคนนึงเนี่ย

เธอบอกว่าผู้ชายคนนี้เดาว่าเป็นทหาร
เธอชื่อนางสาวทัศสุภานะคะอายุสามสิบสามปี
บอกผู้ชายคนนั้นมานั่งกินเหล้าในร้านนี้เป็นประจำ
คืนวันเกิดเหตุก็พี่เสื้อแดงนั่นแหละ
ตะโกนตะโกนมาที่โต๊ะของเธอ

แล้วก็มาเรียกให้รุ่นน้องของเธอซึ่งอยู่ที่โต๊ะเนี่ยแหละให้ไปหาเอาตรงๆเห็นโวยวายแบบนี้รุ่นน้องเธอก็เลยบอก
ไม่เป็นไรเดินไปหาเขาหน่อยจะได้ไม่เกิดปัญหากันจะได้จบ
ดินไปหาปรากฏทำไมรู้ไหม ถูกตบหัว
แล้วสั่งให้วิดพื้นด้วย

แฟนของรุ่นน้องก็เลยไม่พอใจ

ก็เลยถามว่าสั่งให้แฟนหนูวิทพื้นทำไม
แล้วน้องผู้ชายคนนั้นเขาก็กลับมาที่โต๊ะ

เขาเดินเข้ามาไม่ยอมจบตะโกนเรียก
และเข้ามากระชากรุ่นน้องของเธอเธอเล่านะ
และคนในโต๊ะอีกสามครั้ง

พยายามจะเชิญทหารนายนี้ออกจากร้านไป

แต่เขาไม่ยอมยืนโวยวายไม่หยุด
สุดท้ายครูบอกจะฆ่าให้ตาย
ถ้าเจออีกแล้วก็เข้ามากระชาก
เขาบอกว่าไอ้สายคล้องแมสที่เราใช้กันนะคุณ

มันไปบาดคอรุ่นน้องของเธอจนบาดเจ็บ

ถึงขั้นที่สร้อยทองที่ใส่มาขาดค่ะ

ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลย ตอนเกิดเหตุ เธอบอกว่าเธอเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้นะ แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ พอตำรวจมาชายเสื้อแดงทำเป็นคุย
รศัพท์กับใครบางคนคล้ายว่าจะให้เคลียร์ให้

แต่ที่รู้ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยมีเรื่องกัน

ตำรวจบอกว่าให้ไปเจรจากลายเกลี่ยกัน
เธอบอกเธอยืนยันเธอจะไม่ไกล่เกลี่ยนะ

ตอนนี้กลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัย
เพราะไม่รู้ว่าผู้ชายที่กลางคนนี้มีปืนหรือเปล่าค่ะ
ไม่ได้สนิทไม่ได้รู้จักอะไรกัน
มันรู้จักแค่ชื่อกันเฉยอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
เขาเขาบอกว่ามึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใคร
อย่าให้กูเจอพวกมึงอีกครั้งหนึ่งนะ

คือเรารู้สึกว่าความปลอดภัยของเรามันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ก็คือแจ้งตำรวจไปแล้ว
แล้วก็ก็ยังไม่ได้คืบหน้ายังไม่ได้อะไรเลย

เธอก็บอกว่าเธอไปแจ้งความไว้ที่สภ.รัตนาธิเบศร์นะคะ

ยังไงรบกวน ตำรวจในท้องที่ช่วยตามเรื่องนี้ให้หน่อยก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าไม่รู้เขาจะไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นหรือเปล่านะ